คุณแจ๊ดชวนชื่นนะคะถึงแม้ว่าจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ทำให้ตัวเขาเองเนี่ยงานโชว์งานเพลงงานคอนเสิร์ตหายหมด
แต่ว่าล่าสุดเขาคลอดซิงเกิ้ลใหม่ซึ่งทำในช่วงโควิดสิบเก้านี่แหละนะคะ
นั่นก็คือเพลงที่มีชื่อว่า ยี่สิบสี่ พฤษภาโอ้โหตอนนี้ยอดวิวทะลุ สิบ ล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
ส่วนที่ความฝันของศรีภรรยาแจงปุณาสานั่นก็คือการถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
นางก็เลยขยันเหมาแผงสลากินแบ่งรัฐบาลงวดละเท่าไหร่รู้ไหมคุณ
งวดละเป็นหมื่นค่ะแต่จะถูกบ้างหรือเปล่า

ลอตเตอรี่ก็เล่นประจำนะคะ
ชอบชอบตัวเลขชอบอะไรอย่างนี้

อยากถูกลอตเตอรี่ครั้งหนึ่งในชีวิต
มันขออยากถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสักครั้งในชีวิตโอ้โห รอเจ็ดชั่วโคตรอะ

ไม่แน่หรอกดวงใครอะใช่ป่ะอยู่ดีไปจับมั่วซั่ว
นี่เราก็กระจายจับแล้วไง
เยอะนะก็แต่ละงวดก็เป็นหลักหมื่นทั้งนั้นแหละ
เราถูกมาสี่พัน สามตัวหน้า
ดีใจแล้วแฮปปี้แล้วเอาเงินไปทำบุญ
ก็ไม่ท้อด้วยมันก็ไม่ท้อด้วย
เราก็ช่วยอุดหนุนไงอุดหนุนผู้ขายไง
เขาจะได้ขายได้อะไรอย่างนี้
นี่เอาจริงนะคู่นี้เขาเคยทำรายการแล้วซื้อลอตเตอรี่นะทำยูทูปเขา
ปึกเลยนะ เป็นปึกปึกเป็นเล่มแล้วมานั่งตรวจกันทีละใบ
ใช้คนทั้งบ้านมาร่วมด้วยช่วยกันตรวจถามว่าถูกไหมตอบเลยว่า คือเขาทำได้
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาหาเงินเก่งคือทั้งสามีทั้งภรรยาคุณแจ๊คคุณแจงเนี่ยเขาหาเงินเก่ง
เขาเลยสามารถที่จะซื้อเป็นปึกแบบนี้แล้วพอถูกรางวัลนิดหน่อยก็เอาไปทำบุญ
ได้ไม่คุ้มเสียว่าอย่างนั้นเถอะแต่ถ้าอย่างเราเราอะไปซื้อแบบเขานี่โอ้โหจะลำบาก
เอานะคุณผู้ชมนะ ไม่ตอนนี้มีอยู่แล้วเป็นปึกเหมือนกัน ลองสักเล่มไหมเจอกันกองสลาก